อยากรู้เหมือนกันเรื่องชาวบ้านด้วยความเซ็กซี่
กระแทกตาโรคจิตเข้าเต็มเลย
เออโพสต์ภาพก็ว่าไม่ได้

พูดตรงสมัยนี้ไม่ต้องรอนิตยสารปลูกใจเสือป่าเลย

เองเลยค่ะโหดูภาพอย่างนี้เลยเหรอ
โดยเฉพาะภาพเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
นอนอยู่บน เตียงนะคะกระแตก็วิวสุดอะไรสุดเอล เอส
คือแฟนคลับเขาก็ชื่นชอบก็มีแต่คนที่เม้นว่ามันเกินไปหรือเปล่าก็มี
แต่ส่วนคนที่ชื่นชอบแบบเกินเบอร์ไปนิดนึงเนี่ยตามเธอค่ะ
แล้วโรคจิตบุกหาเธอเยอะหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ เยอะไหมจ๊ะ
เยอะไหมจ๊ะ เยอะมากหนุ่มๆทักมาเพียบเลย
ก็ยิ้มแย้มค่ะ แล้วก็ใส่อีโมลูกเขินไปอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมาแบบว้าวแบบอะไรอย่างนี้ค่ะฝรั่งเยอะมาก
ฝรั่งนี้เขาแบบจิตจิตก็แบบจิตแบบเรื่องนั้นเลยเรื่องแบบอย่างว่าเลย
น่ากลัวมีมีค่ะ

เราก็ออกตัวเลยว่าเราก็คือเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
ตัวหนังหอแต๋วแตกแหก ต่อไม่รอแล้วนะเซอร์ไพรส์มากเมื่อวานวันเดียววันแรกพี่ โพสโพสละ สามสิบ ล้าน โอ้โหที่ เขาบอก อะไรนะคะ แหก ต่อไม่รอแล้วนะอืม ค่ะ กวาดไปเท่าไหร่พี่แจ็ค อุ้ย ตาย ดิฉันอยากขอท่าเขานะ แหกต่อไม่รอแล้วนะทำให้ ดูหน่อย
ก็ไปเชียร์หนังไทยกันได้ บางคนอะพูดตรงๆภาษาชาวบ้านบ้าๆบอๆแต่ดูไปคือมันเครียดแล้วอะไปนั่งฮาก็ได้นะคุณผู้ชม คือมันเป็นแบบมหากาพย์มากนะ
หอแต๋วแตกเนี่ยมีชื่อมาไม่รู้กี่ชื่อมีมาไม่รู้กี่ เค้ก

คือจริงตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ดิฉันมัธยมจนตอนนี้ดิฉันทำงาน
แต๋วแตกยังไม่จบเลยนะ เขามีหกเขามีหกภาคโอ้สิบกว่าปีค่ะคุณผู้ ชม ค่ะ